ถ้าจำได้นะเราเคยนำเสนอเรื่องน้องตอส
น้องตอสเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่มีความบกพร่องทางร่างกาย

มีครึ่งล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนเขาไม่มีขา

ไปฝึกงานในบริษัทในร้านซ่อมรถยนต์นะคะ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันเขาก็ได้ทำงานทำการเป็นอย่างดี
ล่าสุดคุณตอนนี้เขาพบรักแล้วนะ
มีแฟนเปิดตัวกันแล้วจ้า
เป็นยังไงเดี๋ยวไปอัปเดตเรื่องราวความรักของน้องตอสกันหน่อยค่ะ
จำได้ไหมคะหนุ่มคนนี้นี่นะคะ
ชื่อน้องตอสนั่นเองค่ะปัจจุบันนะคะ
ก็คือทำงานเป็นพนักงานประจำศูนย์บริการ
ของบริษัทโตโยต้านครพิงจำกัดถนนเชียงใหม่หางดง
ที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวเป็นคราวฮือฮามากเลยนะคะ
เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาวิชาช่างนี่แหละ

แล้วตอนนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากห้างร้านบริษัทต่าง
ยื่นมือมาช่วยเหลือและล่าสุดก็นี่แหละที่ที่เขาทำงานอยู่

แต่เรื่องที่เราอยากจะอัปเดตก็คือว่านี่ค่ะ
น้องตอสเปิดตัวแฟนสาวชื่อว่าน้องหน่อย
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดแพร่
น้องหน่อยเองก็ทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ
เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งในตัวเมืองแพร่ ครับ

ใช่เริ่มจากฝ่ายหญิงเนี่ย
ประทับใจคลิปวิดีโอที่น้องตอสล้างรถยนต์

เขาเต้นเก่งมากและแข็งแรงมากนะเนี่ย
แล้วนี่แหละค่ะน้องผู้หญิงก็คือน้องหน่อย
ปรากฏว่าประทับอกประทับใจกันนะคะ
คุยกันมาแบบนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมปีนี้แหละนะคะ
แล้วมีโอกาสได้เจอกัน
ทั้งสองคนได้มาเจอกันที่จังหวัดแพร่บ้านของน้องหน่อยค่ะ
น้องตอสเนี่ยบอกว่าโอ้โหผมไปถึงนะ
ทุกคนที่บ้านน้องหน่อยให้การต้อนรับ
ไม่มีรังกงรังเกียจอะไรเลยประทับใจมากจริง
น้องตอสรู้สึกอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าผมเนี่ยประทับใจเขาตรงที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ take care และดูแลดีนะครับ
ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ผมได้เดินทางไปหาเธอนะครับ
เป็นความรู้สึกที่ว่าสายตาของเขานะครับ

ไม่ได้เป็นสายตาที่สงสารหรือว่าสายตาที่เอ็นดูนะครับ

แล้วก็เป็นเหมือนสายตาคนที่มองคนรักอะไรอย่างนี้นะครับ
จริงนะเขา
ก็คุยกันดูสิน่ารักมุ้งมิ้งใช่
บอกกันว่าหลังจากนี้นะน้องตอสเองก็ตั้งใจจะเก็บเงิน

แล้วเดี๋ยวจะมีแผนสร้างครอบครัวร่วมกัน
แต่งงานหรือว่าทำตามประเพณี
พร้อมทั้งมีทายาทสืบสกุลด้วยค่ะคุณครับ
ส่วนความฝันในอนาคตแต่ละคนก็มีเหมือนกัน
น้องตอสเนี่ยอยากจะเปิดอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเอง
ส่วนน้องหน่อยก็อยากจะเปิดร้านข้าวแกง

ก็คิดว่าจะพยายามทำความฝันให้เป็นความจริง

เห็น ทั้งสองมีความรัก
มีความอบอุ่นจริงใจต่อกันแบบนี้ก็ปลื้มไปด้วยนะ

ถูกต้องอย่างที่บอกว่ารักมันไม่มีพรมแดน

สุดท้ายความรักก็นำพาคนสองคนมาเจอกัน
มันเป็นเรื่องราวที่ประทับใจมากคุณผู้ชมค่ะ